คุณผู้ชมคะเรื่องของสุนัขจรจัดเนี่ยเราเคยเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยที่ไปกัดคนแล้วเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เรียกร้องความรับผิดชอบ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะมารับผิดชอบเพราะว่าเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณยายวัยหกสิบเก้าค่ะถูกสุนัขจรจัดเป็นสิบเลยนะคะ
รุมขย่ำแล้วดูบาดแผลนะคะขออนุญาตต้อง ทำภาพเป็นสี ขาวดำนี่คือเลือด โอ้โ ฮ
เลือดเต็มตัวเลยแล้วเข้าคอคือจุดสำคัญ
แผลเต็มตัวค่ะคุณยายสมจิตการะเกดอายุหกสิบเก้านะคะ
หมาจรจัดเนี่ยกัดแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาแล้วเขี้ยวมันนะคุณผู้ชมลงไปลึกเป็นแบบเป็นเซนติเมตร

จริงที่ไทยทอยที่หัวด้วยนะคะ

ที่ก้นด้วยนี่ยังดีนะเหลือที่ใบหน้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานในพื้นที่หมู่เก้าอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คุณยายเนี่ยกำลังเดินจะเอาใบเสร็จค่าไฟฟ้าไปให้หลานสาวที่บ้านคือบ้านอยู่ใกล้กัน

หมาสี่ตัวที่หลานสาวเลี้ยงไว้กับหมาจรจัดอีกแปดตัว
มารุมกัดนะคะนี่ค่ะหมาจรจัดที่อยู่แถวนั้น
คือในส่วนของหมาที่หลานสาวเลี้ยงเอาไว้เนี่ยหลานสาวบอกว่าก็แปลกใจ
ยายมาที่บ้านเป็นประจำเคยให้ข้าวให้น้ำหมาพวกนี้ด้วย
หมาจรจัดคุณยายก็เคยให้ข้าวให้น้ำมันนะ
ค่ะ ก็ตกใจว่าทำไมมันไปรุมขย่ำคุณยาย นางสาวชนทิชาคมด้วยอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะคะเล่าให้ฟังว่าขี่รถไปส่งลูก
แล้วผ่านมาเห็นยายสมจิตนอนหงายอยู่กับพื้นยายแกพยายามเอากระป๋องอะ
ไปปัดมาไม่ให้หมากัดหน้าปัดที่บริเวณตรงหน้านะคะ
แต่หมามันเยอะหมามาเป็นสิบตัวแล้วไม่รู้มันยื้อเหมือนแบบ
กัดแล้วดึงแล้วยื้อกันหลายตัวเนี่ย ไม่แน่ใจตรงที่ว่ากลุ่มหนึ่งก็เป็นหมาเลี้ยง
อีกกลุ่มเป็นหมาจรจัดอันนี้คือพอมันเจอแบบเหมือนมาด้วยกันอะ
มันก็เลยเปิดศึกกันแล้วคุณยายอยู่ตรงกลางพอดีหรือเปล่า เหมือนมันกัดแล้วยื้อกัน
ษณะแบบนี้คนเห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้นะแล้วหมาเลี้ยงเนี่ยสี่ตัว
หมาจรจัดคือเนี่ยแปดตัว ทีนี้ค่ะคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาก็ลงจากรถ
แล้วก็เห็นมีไม้อยู่แถวแถวต้นมะยมค่ะเธอก็คว้าไม้นะ
วิ่งไปช่วยยายเธอบอกว่าโอ้โหเธอก็เกือบโดน
เกือบโดนรุมกัดก็เลยตะโกนเรียกเจ้าของหมา
ซึ่งก็คือหลานสาวยายอะค่ะหลานสาวยายก็ลงมาจากบ้าน
พอหมาเจอเจ้าของก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เจ้าของหมาบอกว่าโอ้โหตกใจมากเลยสาเหตุเพราะอะไรไม่รู้จริง
เพราะยายก็ตะโกนไม่มีใครได้ยินคือยายเสียงแหบแล้วยายอายุเยอะ
พยายามจะเปล่งเสียงตะโกนร้องหลานสาวบอกฉันก็อยู่ในบ้าน
แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงยายเลยอืมแต่หมาก็น่าจะส่งเสียงดังในระดับหนึ่งนะ
ตัวเวลากัดกันมันน่าจะมีเสียงเหมือนกัน
เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือตอนนั้นที่ไปช่วยยาย
คือตัวเองก็ลืมอันตรายไปเลยคิดแต่ว่าต้องช่วยยายก่อน
เพราะเห็นยายคือล้มไปกับพื้นนอนไปกับพื้นแล้วสุนัขรุมอยู่
คว้าไม้ได้คว้าไม้นะคะแล้วก็แบบพยายามที่จะไปปัดป้องอะนะ
ด้วยความที่เธอบอกว่าคือก่อนหน้านี้เธออยู่แถวนั้นเหมือนกัน
ก็รู้สึกคุ้นเคยกับสุนัขที่เดินไปเดินมาแถวนั้น
แต่พอมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เธอก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
กังวลใจกังวลใจกับสุนัขที่อยู่แถวนั้นว่าเอ๊ะแล้ววันดีคืนดีมันจะมากัดเธอ

ก็จอดตรงนี้เลยเห็นหนูหันไปเห็นพอดี
แกนอนนอนอยู่ตรงนั้นนะคะตรงตรงจุดเขียวนั่นน่ะตรงย่าเขียวนั่นน่ะตรงนั้นเลย
แกนอนแบบนอนหงายแล้วอะก็คือแกเอากระแป๋งดำมาปัดหน้าแกอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ไม่ไม่ให้หมากัดหน้านะแต่ว่า ขาคือคือหมาเหมือนเหมือนมันมันกัดแย่งอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะ
สิบกว่าตัวลุมกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันมีไม้พาดอยู่ตรงเนี้ยตรงต้นมะยมเนี่ย
หนูก็เลยได้ไม้ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปตรงนั้นอะแล้วแล้วมันก็จะลุมหนูนะ
แล้วหนูก็เลยตะโกนเรียกเจ้าเจ้าของหมาน่ะลงมาพอเจ้าของหมาลงมามันก็เลยหนี
สิบสิบกว่าตัวเลยพี่แทบแทบไม่เห็นตัวแกก็คือผ้าถุงผ้าถุงนี่หลุดออกหมดแล้วอะ
มันฉีกขาดหมดแล้วอะเจ้าของหมาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินจริงจริง
เขาเขาได้ยินแต่เสียงหมากัดกันคิดว่ามันหยอกกันเป็นปกติอืมครับ
แล้วเขาเขาได้ยินเสียงหนูไงเขาเลยลงมา ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นเรื่องหมาจรจัดก่อนนะคะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นของหลานสาวยายอะนะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะนายธิรเดชอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าในส่วนของหมาจรจัดแถวนี้นะเดิมมันก็มีไม่กี่ตัว
แต่หลังจากนี้เนี่ยเท่าที่เห็นคนชอบมาปล่อย
พอคนเห็นว่ามีหมาจรจัดอยู่ก็อ้ามาปล่อยทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างนี้
อกจากนี้คือพอมาปล่อยแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นเป็นฝูงใหญ่
ออกลูก ออกอะไร อืม ใช่มันก็เลยกลายเป็นฝูงใหญ่ ก็ผสมพันธุ์ออกลูกออก หลาน
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วบางทีคนไปให้อาหาร อ่า
ยิ่งไปให้อาหารมันก็ยิ่งอยู่รวมตัวกันแบบนี้
มันก็จะรู้ว่าตรงนี้อยู่ได้ ตรงนี้จะอยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็เนี่ยเห็นไหมมีตัวเล็กตัวอะไรมีแบบมีลูกมีอะไรอย่างนี้

พูดถึงว่ามันก็ที่เกิดในนี้ก็มีแต่ว่าที่จรจัดก็มีที่เขามา
ปล่อยอะ มัน อ่า มาออกลูก ออกเต้าอย่างนี้แหละครับมันก็มาออกลูก ออกแม่แม่ลูกอย่างเงี้ย
ก็มีปัญหาอีกกฎหมายก็คุ้มครองอีกเนาะ ที่เกี่ยว

มากใช่ไหมครับ มันก็ไม่เชิงดูก็เนี่ยอยู่อย่างเนี้ยมันผมก็พูดไม่ถูกมันแล้ว เออ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยได้ไหม
ชาวบ้านหมู่เก้าตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์

บอกว่าเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาจัดการกับฝูงหมาจรจัดเหล่านี้ให้หน่อย
ตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วด้วยแล้วก็ไม่รู้จะต้องยังไงจะหาที่อยู่ให้เหมาะสมกับพวกมันยังไงดี
คือไม่อยากจะให้พวกมันมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะ
คือในมุมหนึ่งจะสงสารก็สงสารแต่ในมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยของคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ
แล้วอย่างคนอายุเยอะหรือเด็กอย่างนี้ถามว่าจะป้องกันตัวยังไง
ไม่ได้จริง วิ่งหนีก็ไม่ทันจะเอาไม้ปัดป้องมันก็โอ้โหมากันเป็น
ตัวคุณไม่ไหวจริงเราก็ต้องฝากเจ้าของหมาด้วยนะ
ถ้าคุณเลี้ยงหมาคุณต้องดูแลให้ดีอย่าให้มันออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยนะคะ